คุณผู้ชมคะคนข้างหลังเขาหวาดเสียว ครับ

ดิฉันพูดถึงคนหรืองูดูพร้อมกันค่ะ
ตอนนี้ยังไม่พีคเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวคุณดูไปเรื่อย ใช่

เนี่ยเนี่ยแบบอืม
คุณผู้ชมดูไปก็ลุ้นไปแบบนี้จนจบคลิปเลย

โอ้โหตรงทางโค้งเนี่ยพีคสองเลย

คนที่เขาขับรถตามข้างหลังเนี่ย
เขาก็กลัวเขาก็หวาดเสียว
แล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูคือสุดท้ายเนี่ย
เธอก็ตัดสินใจว่าไม่เอาอะไม่ไม่ไหวแล้ว
ขับตามแบบนี้เดี๋ยวแซงขึ้นไปดีกว่า

นี่เขามุ่งหน้าไปที่อบตปากษัย
อยู่เป็นเกือบสิบนาทีธุรงธุระฉันน่ะโอ้ยก็จะรีบ
ไปเหมือนกันสุดท้ายพอเขาจอดข้างถนนปั๊บนะ
เพ็ญจันทร์เนี่ยแซงขึ้นไปเลยแล้วก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโซเชียล
บอกว่าเมาแล้วอย่าหาทำแบบนี้เมาแล้วนอนพัก
อย่ามาขี่รถแบบนี้นะคะ ครับ